สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ซึ่งเราจะไปเริ่มกันที่ทางด้านกรกฐหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ได้เปิดเผยถึงจำนวนนักกีฬาในโครงการของ Sport Hero ที่สามารถคว้าเหรียญทองได้
ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกมที่เพิ่งจบการแข่งขันไปเมื่อวานครับ
นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทครับ
ทำการเปิดเผยถึงผลงานของนักกีฬาโครงการพัฒนากีฬาจังหวัด
นครสวรรค์เกมส์ครับที่จัดแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาว่า
คนนะครับก็แบ่งเป็นนักกีฬาชาย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน นักกีฬาหญิง สองร้อยแปดสิบสอง คนครับจาก สิบหก ชนิดกีฬา
คว้าไปได้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญทอง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญเงิน และ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เหรียญทองแดงนะครับ
รวมทั้งหมดก็ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญครับ ซึ่งเมื่อแบ่งเป็นระดับภาคนะครับก็ได้ดังนี้ครับ
ไปดูภาคหนึ่งก่อนครับก็คือในภาคตะวันออกนะครับได้ไป ยี่สิบสาม เหรียญทอง สามสิบเอ็ด เหรียญเงินและ สามสิบสอง เหรียญทองแดงครับ
ส่วนในภาคสองนั่นก็คือภาคกลางครับได้ยี่สิบเก้าเหรียญทองสิบสองเหรียญเงินและยี่สิบเก้าเหรียญทองแดงนะครับ
ส่วนในภาคสามครับก็คือในภาคของตะวันออกเฉียงเหนือในโซนอีสานครับได้ สามสิบหก เหรียญทอง สามสิบสาม เหรียญเงิน และ สามสิบ เหรียญทองแดงนะครับ
ขณะที่ภาคสี่ครับคือในโซนของภาคใต้คว้ามาได้ทั้งหมดสิบสามเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงินสิบเจ็ดเหรียญทองแดง
และภาคห้าครับนั่นก็คือภาคเหนือได้ยี่สิบสองเหรียญทองสิบแปดเหรียญเงิน
และสิบเอ็ดเหรียญทองแดงส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครครับ
มาได้ สี่สิบสี่ เหรียญทอง สามสิบเจ็ด เหรียญเงิน และ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองแดงครับ